สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน
อยู่ข้างหน้าไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไหร่
ย
เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยว
แขนกันถ้าใครหกล้ม
ต่อจากนี้คือนาที
กลับไปรับไป
ไม่คิด
มันไกลเท่าไร

แคนแคนนาย
กาสีเนียน
ไม่เคยหวาดกลัว

หกล้ม ต่อจากนี้
นาทีหัวใจ

ออกมา

คนและการเดินทาง ก้าวไกลไทย
ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง
ของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทาง
น้องหมิวสิริรพัฒน์กองตะการ
มันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินต่อ
เท้าบนเส้นทางท้าทาย
เกี่ยวแขนกันถ้าใครหกล้ม
ต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา

ความหวังของชาวบางบอนที่จะมาฟาดฟันครับไอ้รัชนกศรีนอก
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลก
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
หัวใจให้ความ
พระโขนงบางนา โตโต้ปิยรัตน์จงเทพ
ให้ความทุกคน เพื่อความ
รออยู่ข้างหน้า
ไม่คิดถามว่ามันไกล
เราไม่เคยวางดูว่า